เหตุการณ์นี้นะคะโอ้โหพี่ชายฉุนเลย
มีหนุ่มคนนึงนำดอกไม้มาให้น้องสาว
แต่มันไม่ใช่แค่ดอกไม้เฉยสิคะ

พี่ชายโกรธมากเลยเขาทำยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
ให้น้องผมเหรอ
อันนี้เขามีพ่อมีแม่นะ

พี่ชายโกรธมากค่ะพี่ชายคือเสื้อสีม่วง
และมีหมายเลขเก้านะคะ ด่าเลยด่าแล้วใส่เลย
ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตามลูกศรสีแดงก็คือที่โดนไปเนี่ยค่ะ
คือชายหนุ่มที่นำดอกไม้มาให้น้องสาวของพี่ชายเบอร์เก้า
แล้วมีถุงยางอนามัยด้วยนะคะ
ก็เท่าที่ดูเหมือนโดนตบไปสองทีนะคุณผู้ชมเนอะโดนถีบไปด้วยทีนึงนะคะ
แล้วก็บอกให้ขอโทษน้องสาวด้วยว่าเอาถุงยางอนามัยมาให้แบบนี้ได้ยังไง
สุดท้ายก็มีการขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้กันอีก

หนุ่มที่เอาดอกไม้พร้อมถุงยางมามอบให้ก็ยกมือไหว้ขอโทษพี่ชาย
ก็ไม่มีความรุนแรงอะไรเพิ่มเติมมีความรุนแรงแค่ช่วงต้น

คือในคลิปนี้มีข้อความบอกว่าเอาดอกไม้กับถุงยางมาวางไว้ให้น้องสาวผมในร้านกาแฟ
เปิดดูจนรู้ว่าใครเป็นคนวาง
แต่โลกโซเชียลก็วิจารณ์คลิปนี้นะคะ
บางคนก็บอกว่าแหมเป็นพี่ชายแห่งชาติจริง
พี่ชายก็ต้องปกป้องน้องสาว
แต่ส่วนใหญ่ก็มองว่าวิธีการมันไม่เหมาะสมนะ
การใช้ความรุนแรงการทำร้ายร่างกายมันไม่ใช่คำตอบของปัญหา
มันควรจะพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลก็โตกันแล้วนะคะ
แต่ก็มีคนเข้าข้างหนุ่มที่เอาดอกไม้และถุงยางอนามัยมาให้น้องสาวเขาด้วยนะ

เขาก็มองว่าแหมมันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้เรื่อง
ถ้าเกิดใครจะมีเพศสัมพันธ์อะไรแต่ต้องมีเพศสัมพันธ์แบบปลอดภัย
ก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยอะไรแบบนี้มันก็มีหลากหลายความเห็นนะคะ
อ่า อ้าว